จากเรื่องของพลังงานมาที่เรื่องของอุตสาหกรรมโฆษณาในประเทศไทยกันบ้าง
ปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัว
รับสื่อใหม่เข้ามาแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป
และมีการคาดการณ์นะครับว่าเม็ดเงินของอุตสาหกรรมโฆษณาในไทย
ไตรมาสสี่ของปีนี้จะลดลงด้วยครับ
ระบุว่าภาวะเศรษฐกิจไทยชะลอตัว
ทำให้เอกชนและหน่วยงานต่างใช้งบสื่อโฆษณาลดลง

ไปส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสื่อโฆษณา

เม็ดเงินในอุตสาหกรรมนี้จะลดลงประมาณร้อยละสี่ถึงห้านะครับ
ทำให้ทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
สำหรับรูปแบบของสื่อที่มีแนวโน้ม
เติบโตของโฆษณามากที่สุดก็คือ
สื่อดิจิทัลที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานครับ
ขณะที่หนังสือพิมพ์อย่างนิตยสารเองด้วยก็เติบโต
เริ่มหยุดชะงักไป จากส่วนแบ่งของเม็ดเงินโฆษณาที่หายไปครับ
ทำความเข้าใจกับพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างลึกซึ้ง
รวมไปถึงพัฒนาธุรกิจใหม่ให้ทันต่อการพัฒนาของสื่อดิจิทัล
แม้กระทั่งดิจิทัลเองซึ่งซึ่งเพิ่งเกิดขึ้น สามสี่ ปีเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มหาทางโฆษณาแบบใหม่

เพราะฉะนั้นทุกคนต้องการสิ่งที่ทำสื่อ

มันก็เลยต้องชัดเจนมันก็เลยต้องแตกต่าง
ดิจิทัลเองก็ต้องทำอะไรให้แตกต่าง
เห็นความสำคัญของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการวางแผนสื่อให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็สามารถแข่งขันระดับนานาชาติได้
โดยงานประกาศรางวัลจะจัดขึ้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ